รักแรงหึงอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จบลงด้วยความเศร้า
ก็เกิดขึ้นที่ราชบุรีค่ะผู้ชายคนนี้ก็โมโหภรรยา
จับได้ว่าภรรยาไปคุยกับผู้ชายคนอื่นค่ะ
ก็ทำร้ายตบตีนะคะจนภรรยาเนี่ยเสียชีวิต
แต่ว่าตัวเขาเองไม่รู้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางคืน
ก็นอนอยู่กับภรรยาจนถึงรุ่งเช้า
นอนอยู่กับศพทั้งคืนโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ

พบศพของนางสาวอุไรวันนำพา
อายุห้าสิบปีเสียชีวิตบนที่นอนค่ะ
สภาพศพเนี่ยทั้งตัวมีรอยเขียวช้ำนะคะ
หนักมากเลยก็ที่ใบหน้าและดวงตานะคะ
ลำคอก็มีรอยช้ำมีผ้าห่มคลุมร่างเอาไว้
ผู้ก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายค่ะนายสมนึกดวงศรี

แล้วสารภาพบอกว่าเนี่ยทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
ของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จับได้
ว่าภรรยาแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นก็พยายามเค้นถาม
แต่ผู้หญิงก็ปฏิเสธเคลียร์ก็จนถึงตีสาม
ก็ยังไม่จบคุณนัทพงศ์เขาบอกเขาเนี่ยทั้งโมโหมาก
ก็ทำร้ายร่างกายภรรยาหลายอย่างเลย
ตบทั้งบีบคออยู่นานเกือบสิบนาที
จนภรรยาเนี่ยนิ่งไปคือตอนนั้นเนี่ยเขาบอก
ตัวเองคิดว่าภรรยาสลบก็เลยอะดึงผ้าห่มมาคลุม
แล้วก็นอนล้มตัวลงนอนข้าง
จนกระทั่งเช้าทำไมภรรยานิ่งไม่ตอบสนองอะไรเลย
ไม่ฟื้นนะคะก็นั่งทำใจอยู่พักใหญ่
หลังจากนั้นก็เช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ภรรยา
กวาดในห้องเสร็จแล้วตัดสินใจไปบอกญาติ
แล้วก็แจ้งตำรวจยืนยันบอกตัวเองไม่ได้ตั้งใจ
ที่ทำเนี่ยแค่ต้องการสั่งสอนเท่านั้นเพราะเคยจับได้ว่าภรรยา
แอบไปคุยกับผู้ชายคนอื่นหลายครั้งค่ะ
ชกเชิกอะไรตามใบหน้าไหม ตบอย่างเดียว คุยมาเรื่อย อ่า ตบตบอย่างเดียว ครับผมคุยคุยเขา คุยมาเรื่อยตีสาม ผมก็ตบเขา

หัวค่ำแล้วมาลงท้ายลงไม้ลงมือนี่ตอนกี่โมง

ครับก็คุยมาเรื่อยคุยมาเรื่อยคุยมาเรื่อย

ผมก็นอนกันว่าตอนเช้าผมนึกว่าเขาจะฟื้น
ผมก็จะไปพาไปหาหมอ อ่า
ลูกชายผู้ตายหนึ่งสองคนนี้เขาก็มีลูกกันด้วยนะคะ
ชื่อว่านายชายากรดวงศรีค่ะ
ลูกชายบอกปกติเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่
แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่ก็ทะเลาะกันบ่อย

รู้ข่าวก็ยอมรับว่าตกใจมากเสียใจมากนะคะ
ตำรวจสพเมืองราชบุรีเนี่ยสืบสวนทราบว่าเมื่อสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ชายไปขอลาหยุดให้ภรรยาอ้างว่าภรรยาขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้มบาดเจ็บมาทำงานไม่ได้
แล้วเขาไปตรวจค้นห้องนอนก็ยังพบเศษไม้เป็นซากจากเป็นเศษไม้จากเตียง
หักอยู่เต็มพื้นเลย พบห่อทูบซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเอามาขอขมาศพภรรยา ครับ
เขาก็ไปคุยนะคะตำรวจไปสอบสวนกับเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
ซึ่งทุกคนเนี่ยยืนยันตรงกันนะผู้ตายเขาไม่ได้คบหาผู้ชายคนอื่น
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าเลิกกับเลิกกับสามีแล้วเพราะว่าทนความหึงหวงทะเลาะกันทุกวันไม่ไหว
แต่ก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิตส่วนข้อหาอื่นๆรอผลพิสูจน์จากหลักฐานสรุปอีกครั้งค่ะ
ศพผู้เสียชีวิตญาติอยู่ระหว่างรอไปรับเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดในอำเภอจอมบึงค่ะ